ข้อมูลเข้ามาดูครับ

ข้อมูลเข้ามาดูครับ

ได้แก่ France.
ฝรั่งเศสค่ะ

นี่เป็นนาเร่ครับ

ข้อมูลเข้ามาดูครับ

ตำแหน่งนี้ครับ Still in the
Running และคนที่ได้ไปต่อคน

มั่นใจ และรู้ว่าเรา
สามารถประสบความสำเร็จและทำ
ทุกอย่างค่ะ สาวงามจากเคนยา Locking down the third spot is อี ก
คนเท่านั้นค่ะ Colombia. โคลอ
ข้อมูลเข้ามาดูครับ

They can identify with. คนรุ่นใหม่

ไทยแลนด์

มาดีน่าก็มา

ข้อมูลเข้ามาดูครับ
แม็กซี่เมดิน่า
อีกสองตำแหน่งเท่านั้น

นะคะ ส่งกำลังใจให้

พี่ดังสุดเสน่ห์ครับ
เข้าไปแล้ว Do good things without needing to tell anyone. Because eventually, if you do good, good things will come.

แฟนนางงามพยายาม

ข้อมูลเข้ามาดูครับ
เฮติค่ะ เฮติมา
ครับ เพราะฉะนั้น Raquel.

ต่อไปค่ะ สาวงามจากเฮติ
นี่แหละค่ะ Final Six นะคะ

ลอมเบีย ฟิลิปปินส์

และเฮติค่ะ

แล้วนะคะดำเนินไปหลายสัปดาห์